มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เราจะมาทำบุญใหญ่กับสัตว์ใหญ่กันนะครับ

ซึ่งวันที่สิบสามมีนาคมของทุกปีเป็นวันช้างไทย

เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของช้างครับ ครับ
ซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยมาช้านานแล้ว

ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณกับคนไทยมากนะครับ
เพราะว่าคนสมัยก่อนนั้นครับใช้ช้างทำศึกสงครามร่วมรบนะฮะ
เป็นช้างคู่บารมีพระมหากษัตริย์นะครับ
งานนี้นะครับคุณผู้ชมครับเขาก็เลยจัดให้มีการทำบุญเลี้ยงพระนะฮะ
แล้วก็จัดโต๊ะจีนผลไม้ให้กับช้างที่วังช้างแลพเนียดหลวงนะฮะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไปชมพร้อมๆกันครับ มูไนท์ทำบุญ ช้างไทย สัตว์คู่บ้านคู่
พระคุณกับคนไทยทั้งประเทศ
สัตว์ที่ประชาชนชาวไทยมีความผูกพันเป็นพิเศษในหลายๆด้าน
ทั้งในเรื่องของการกู้บ้านกู้เมือง
หรือเรื่องของโชคลาภการสะเดาะเคราะห์ให้ลอดท้องช้าง
หรือความเชื่อในส่วนต่างๆของช้าง เช่น
งาช้างเป็นสัญลักษณ์ความบริสุทธิ์มีพลังอำนาจ
เราทุกคนจึงควรให้ความสำคัญกับช้างไทยให้มากยิ่งขึ้น
เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีที่เขามีต่อคนไทย
กับมูไนท์ทำบุญวันช้างไทย สิบสาม มีนาคมของทุกปี
ที่บริเวณวังช้างอยุธยาและพเนียดหลวง
หมู่บ้านช้างพเนียดหลวง อำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นี้ขึ้นมาก็เป็นวันสำนึกบุญคุณช้างไทย นะได้สำนึกกันว่าเขาเคยช่วยอะไรเรา คือช้างเนี่ยประกอบไปด้วยเทวดา ยี่สิบหก พระองค์ทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นการไปทำบุญกับช้างเนี่ยให้ทานช้างเนี่ยเหมือนกับเราเส้นบวงสรวงเทวดา ยี่สิบหก องค์ การลอดท้อง
ช้างทำไมเราต้องไปลอด คือจะได้รับพรจากเทวดา ยี่สิบหก องค์ หลังจากที่เราไปลอดท้องนะอย่างเช่นเราทุกโศกมาไปแก้ที่ไหนก็ไม่ได้แล้ว
ก็ลองมาลอดท้องช้างดูผมไม่ได้บอกว่าให้เชื่อ
แต่คุณลองดูไม่ได้เสียอะไรนะครับส่วนคนไม่เชื่อก็ว่าไป
วันช้างไทย เกิดจากการริเริ่มของคณะอนุกรรมการประสานงานการอนุรักษ์ช้างไทย
เล็งเห็นว่า หากมีการสถาปนาวันช้างไทยขึ้น
ก็จะช่วยให้ประชาชนคนไทย หันมาสนใจช้าง รักช้าง หวงแหนช้าง
ตลอดจนให้ความสำคัญต่อการให้ความช่วยเหลือ อนุรักษ์ช้างกันมากขึ้นครับ
จัดให้มีโต๊ะจีนผลไม้เพื่อเลี้ยงช้าง
โดยเริ่มต้นในช่วงเช้า
ทางหมู่บ้านช้างอยุธยาและพระเนียดหลวง ได้นิมนต์พระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสวัดป้อมรามัน เกจิอาจารย์ชื่อดังมาทำบุญตักบาตร
พร้อมกับประกอบพิธีบังสกุล เพื่อบำเพ็ญกุศลให้กับช้างและควานช้างที่ล่วงลับไปแล้ว
ต่อด้วยพิธีบวงสรวงไหว้ครู ไหว้ศาลประกำ เชือกครูที่ใช้สำหรับจับช้างมาตั้งแต่ครั้งโบราณ
ที่ครูอาจารย์ได้มอบให้ไว้เป็นที่กราบไหว้สักการะ
ศาลประกำเนี่ยนะฮะก็คือที่เก็บ เชือกประกำซึ่งเชือกประกำเนี่ย เป็นสิ่งสูงสุด หนึ่งในสี่ ของคนช้าง

มีหอก มีเหล็กซองก็คือมีดนะฮะ

ก็เพราะว่าเราจะต้องเมื่อเราผิดกับช้างอย่างเช่นวันนี้ผมตีช้างไป
ไม่ว่าจะช้างผิดหรือไม่ผิดก็แล้วแต่
ผมก็ต้องขึ้นไปสำนึกตัวเอง
ทำไมต้องมาสำนึกตรงนี้ ก็เพราะเชือกประกำวันที่เราไปจับเขาอะเราจับด้วยเชือกเนี้ย
แล้วเราก็ให้คำมั่นว่าจะดูแลกันจะมีโซ่สายใยผูกพันกันไปตลอด
จะไม่ให้ยุงไต่ไหลตอม จะไม่ทำร้ายนะ จะดูแลอย่างใน

เพราะเมื่อเราผิดก็ต้องไปกราบขอโทษประกรรม
แล้วสำนึกแล้วก็อย่าไปทำมันอีก
วัฒนธรรมไทยเราเนี่ยกดทับไม่ให้ใครเหนือใคร
อย่างเราอยู่กับช้างเนี่ยเราก็ต้องไม่ให้ช้างเหนือเรา

ความสัมผัสของผมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ
อย่างคนอื่นบอกว่าช้างป่าแตะต้องไม่ได้จับไม่ได้
ไม่จริง เพราะผมก็ช่วยมาเยอะช้างป่า
แล้วผมใกล้ช้างมากช้างจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ผมว่า เจ้าป่าเจ้าเขาท่านรู้ว่าช้างเนี่ย

ตั้งแต่ทำมานี่ผมมีแต่ดีขึ้นนะ

เราก็มีความเชื่อว่าเพราะเราเส้นบวงสรวงดี เส้นบวงสรวงบ่อย
มันทำให้เราเราได้ปรุงจิตใจเรา ปรุงสติเราให้มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ
คิดไปไม่ออกแล้ว เจอโล่เรื่องกระหน่ำเข้ามามากมาย
จนกระทั่งไม่เรียงคิวเข้ามาเลยเนี่ยก็ขอลอดท้องช้าง
เทวดาหายจัดคิวปัญหาให้ทีปัญหาไม่ได้หายไป
แต่เรียงคิวเข้ามาจบเรื่องนี้พักสักหน่อยแล้วเรื่องใหม่เข้ามา

สุดท้ายนี้ครับ หากเรายังเชื่อว่า
ช้างเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องมงคลทั้งหลายทั้งปวง
ช้างเป็นเหมือนญาติมิตรที่ใกล้ชิดกับเรา
เพราะฉะนั้น การทำบุญกับช้างช่วยเหลือช้าง
ก็จะเหมือนการได้ช่วยเหลือญาติมิตรที่มีบุญคุณต่อเรา
อันจะส่งผลดีมีมงคลต่อชีวิตเราแน่นอนนะครับ
ระลึกถึงบุญคุณเขา อย่าปล่อยให้เขาต้องลำบากครับ
ทำบุญกับช้างเป็นบุญใหญ่จริงๆนะครับ
โอ้โหในงานนี้มีช้างกว่าแปดสิบเชือกนะฮะอลังการมากๆ
ยังได้ทำบุญกับช้างได้กราบไหว้เชือกประกรรมนะครับ

เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ
ที่อยากให้เราไปมูหรือทำบุญกันที่ไหนนะฮะ
มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรของดีที่เด็ดเจ๋งแบบไหน
ส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกลับมาพบกับเราสองคน
มาร่วมมูกันได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ทุกคืนวันอังคารเวลาสี่ทุ่มใน

ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ